นะครับในปีปัจจุบันด้วย
บอสลืมเบฟมา เออลืม

ลืมจังหวัดแต่ไม่ได้ลืมคน ลืมก็คือลืม
ไม่มีหรอกแย่งทรงแย่งซีนพี่ฟ้าแย่งซีนอะไร
พี่ฟ้าซีนเขาใหญ่อยู่แล้วทุกซีน
ใครไม่ให้เกียรติคนมงใคร ใครกันจ๊ะ
ผมมาไม่ให้ นักข่าวสัมภาษณ์อุ้มก็อยู่
ไม่เกลียดเรื่องอะไรอ๋ออุ้มชุมพรเหรอ เอ้าตาย เออ
ลืม ลืมอุ้มชุมพร ขออภัย เออลืมว่าอุ้มอยู่

ภาพจำอุ้มทุเรียน จันทบุรีเลยลืมชุมพรเหรอ
ไม่ได้ลืมแต่ลืมจังหวัด คือภาพจำชาลอตคือชุมพรไง
แล้วก็ พิจิตร ใบพลู ลืมจังหวัดแต่ไม่ได้ลืมคน
ลืม ลืมก็คือลืม เพราะว่าจำไว้ว่า อุ้มคือ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ เลยไม่ได้จำจังหวัดแล้ว ลืม
จริงๆลืม ลืมไปเลย ลืมไปเลย ว่าเป็นชุมพร
อันนี้เรื่องจริง ไปคิดว่ามงใหญ่
พี่ฟ้าซีนเขาใหญ่อยู่แล้วทุกซีน
ไปไหนก็พี่ฟ้าก็ใหญ่สุดอยู่แล้ว
ไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นครอบครัวเขารักกันจ้า
อะไรลืมก็บอกว่าลืม ไม่ได้ลืมความสำคัญของคน

เลยลืมกันไปเลย ไม่มีภาพจำ
ก็ลืมกันได้ไม่ได้ลืมคนนี่จ้ะ

ใบพลูยังเกือบลืมเลยให้ตายเถอะ
เผอิญว่าใบพลูไม่ได้อยู่ในทีมเราจะจำแม่นไง
เราก็คิดว่าทำไมเขาเชิญเฉพาะใบพลูมาวะ
พิจิตรเอ๊ะแล้วชุมพรเขาไม่มานะเออ

เอาใจเจ้าภาพหน่อยว่าเออปีที่แล้ว